สวัสดีครับ ถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์นะครับจับตาเตือนภัยของเรานั้นยังคงเกาะติด
เรื่องของความแปรปรวนของสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ที่ตกมา
อย่างต่อเนื่อง ในขณะที่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยตอนนี้หลายจุดหลายพื้นที่ได้เริ่มสัมผัสอากาศหนาวเย็นกันแล้ว
หลังจากนี้เป็นต้นไปทั้งสถานการณ์อากาศความหนาวเย็นรวมไปถึงเรื่องของฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้นจะเป็นอย่างไร
เราจะมาตรวจสอบพร้อมๆกันในค่ำคืนนี้นะครับภาพแรกที่เราจะชมกันนั้นเป็นภาพถ่ายดาวเทียม
ภาคใต้จะสังเกตว่ากลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างหนาตาละทีเดียว
มีทั้งกลุ่มเมฆธรรมดากลุ่มเมฆฝนกระจายอย่างต่อเนื่อง
หลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้เกิดขึ้นนะครับ

ว่ากลุ่มฝนที่ก่อตัวขึ้นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้น
เป็นกลุ่มฝนที่ก่อตัวจากบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำ
ซึ่งมีการเหนียวนำเอาความชื้นจากท้องทะเล
ก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองก้อนใหญ่ละทีเดียว
เลื่อนที่เข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ สามถึงสี่ วันที่ผ่านมา
โดยหลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะมีการคาดการณ์ว่า
ความกดอากาศต่ำดังกล่าวก็จะค่อยเคลื่อนที่ออกจากเมืองไทยของเรา
โดยทิศทางการเคลื่อนที่ของหย่อมความกดอากาศนี้
ก็จะเคลื่อนที่ลงสู่บริเวณทะเลอันดามันแล้วก็มุ่งหน้าเข้าสู่บริเวณอ่าวเบงกอต่อไป

แล้วก็หอบเอากลุ่มฝนที่ก่อตัวในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ออกไปด้วย
โดยคาดการณ์ว่าจะออกจากภาคใต้ของเรา
แล้วก็จะเริ่มส่งผลกระทบน้อยลงตั้งแต่วันอังคารเป็นต้นไป
จะสังเกตว่ากลุ่มฝนแล้วก็กลุ่มเมฆที่ปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ก็จะค่อยๆลดลงตามลำดับ ในขณะที่สถานการณ์คลื่นนะครับวันสองวันนี้อาจจะยังต้องระวังอยู่คลื่นสีเขียวในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยคือคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรยังคงปกคลุมโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนฝั่งอ่าวไทยนะครับ
หลังจากนี้คลื่นสีเขียวจะค่อยอ่อนกำลังลงกลายเป็นคลื่นสีน้ำเงินสีฟ้าแทน

ดังนั้นวันสองวันนี้อาจจะต้องระวังกันอยู่นะครับ
เป็นกระแสลมที่พัดมาจากทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
โดยมรสุมดังกล่าวนี้นั้นก็เกิดจากการเหนียวนำ
จากบริเวณหย่อมความกดอากาศสูงจากประเทศจีนนะครับ
ที่มีการแผลลงมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ผ่านมา
โดยหลังจากนี้เป็นต้นไปครับช่วงวันพุธคาดการณ์ว่าจะแรงเป็นพิเศษนะครับ
แผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของสปลาว
แล้วก็บริเวณทางตอนบนของประเทศเวียดนาม
สีน้ำเงินคือบริเวณที่มีอากาศหนาวเย็นนะครับ
กลุ่มบริเวณใดก็ตามแต่ก็จะทำให้บริเวณนั้นมีอากาศหนาวจัดเย็นจัด
ซึ่งคาดการณ์ว่าลักษณะเช่นนี้เองก็จะทำให้ตั้งแต่วันพุธถึงวันเสาร์นะครับ
บริเวณประเทศไทยตอนบนอากาศจะเย็นลง
พื้นที่สีเขียวคือบริเวณที่มีอากาศเย็นนะครับ
สังเกตว่าตั้งแต่วันพุธเป็นต้นไปนั้นจะเริ่มแผ่ปกคลุมเป็นวงกว้างในหลายพื้นที่
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบน
กรมอุตุนิยมวิทยาจึงประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการนะครับ
ช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยต้องตรวจสอบสภาพอากาศ
รวมไปถึงต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ